มาดูเรื่องร้อนในวงการสงฆ์ค่ะ คือมันมีภาพหลุดออกมาในโลกโซเชียลนะคะ
พระสงฆ์ที่มีดีกรีเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดดังนะคะนอนกอดชายหนุ่มค่ะ
กอดแล้วก็มือก็ล้วงเข้าไปในกางเกงของชายหนุ่ม
คือภาพนี้ก็เป็นภาพที่เป็นประเด็นร้อนแรงเลยนะคะอยู่บนเตียงในกุฏินะคะ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะคะเป็นในภาพเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ
พิธีกรทำพิธีทางศาสนาประจำวัดก็ยืนยันว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสจริง
แล้วเคยถูกร้องเรียนด้วยนะคะแล้วก็มีดราม่าบริหารวัดไม่โปร่งใสด้วย
ชาวบ้านก็มีการกดดันให้แต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ คนสนิทของเจ้าอาวาส
เอาใบสำเนาแจ้งความออกมาแสดง ค่ะ บอกว่านี่ เป็นภาพหลุดนะคะ ภาพ ที่ว่าเข้าเตียวแช่กันนี่เป็นภาพรุด
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าอดีตเจ้าอาวาสหลับอยู่แล้วพระลูกวัดที่เป็น
ก็ให้ชายวัยรุ่นไปนอนตะแคงข้างเอามืออดีตเจ้าอาวาสมาโอบกอด
สอดเข้าไปในกางเกงแล้วถ่ายภาพส่งไปในกลุ่มไลน์
คือเป็นเรื่องกลั่นแกล้งกันนะคะ
พอประเด็นนี้นะคะเกิดขึ้นมาก็ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
ซึ่งฝ่ายพระลูกวัดเองก็รับสารภาพ ล่าสุดคุณผู้ชมคะ
อดีตเจ้าอาวาส วัดดังกล่าวที่เป็นประเด็นที่เป็น
คนในภาพนะคะหรือที่เรียกกันว่าหลวงพี่กั้ง
ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยตนเองเลยค่ะ

ตอนนั้นประตูห้องปิดอยู่แล้วก็มีคนอยู่หลายคน
ส่วนตนเองเนี่ยกินยาแล้วหลับสนิทเลยค่ะ
เพราะว่าอาภาษณ์รู้ตัวอีกทีก็พบภาพเนี่ยถูกถ่ายแบบนี้
ส่งเข้าไปในไลน์ก็เลยต้องไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ อาตมาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะถือว่าภาพนี้เนี่ยเรารู้แล้วที่ไปที่มามันอย่างไร ที่ไปที่มามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร แต่การที่บุคคลหนึ่งได้เอาไปให้กับสำนักข่าว
สื่อสารมวลชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ นอกจากให้ข่าวแล้วเนี่ยให้ภาพแล้วเนี่ยกลายเป็นคุณไปป้อนข้อมูลที่มันย้อนแย้งจากความเป็นจริง แต่คุณเอาข้อได้เปรียบคือความล่อแหลมของภาพเนี่ย
มาโจมตี มาตีข่าวและก็ให้ร้ายเนี่ยด้วย ด้วยความเปราะบาง
ว่าพระเรานี่พอถูกโจมตีเรื่องแบบนี้นี่มันก่อให้เกิดความเสียหายได้ง่ายอยู่แล้ว